นั่นมันรถอะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุก ก็มันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊
เขาเขียนข้างรถว่ารถมหาสนุก เออใช่รถมหาสนุกมันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กมันรถมหาสนุก
สีสันมันดูน่าสนุก นั่นแหละรถมหาสนุก มันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กมันรถมหาสนุก
สีสันมันดูน่าสนุก นั่นแหละรถมหาสนุก ไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กมันรถมหาสนุก นั่นมันรถอะไร รถบรรทุกมันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กเขียนข้างรถ
สวัสดีครับแน่นอนนะครับกลับมาพบกับความสนุกสนานแบบนี้เช่นเคย
เพราะว่าพวกเรานะครับมาหาเมื่อไหร่สนุกเมื่อนั้น
มาหาที่ไหนก็สนุกที่นั่นเพราะเราคือรถมหาสนุก
ด้านหลังหนูนะคะวันอาทิตย์เนี่ยเขาจะมีถนนคนเดินด้วย
โอ้แน่นอน เป็นที่รู้จักกันอยู่แล้ว ใช่ แล้ว ใช่
เพื่อที่จะให้ความปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยว

สำหรับคนที่จะมาตามหาปริศนามหาสนุกของเราเนี่ย

วันนี้มีสามท่านด้วยกันเดี๋ยวเราไปพบกับเขากันเลยนะคะ

เชียงใหม่ต้องบอกว่าเป็นแบบว่าที่ที่ผมชอบมาก
มาเดือนนึงไม่ต่ำกว่าครั้งถึงสองครั้ง

วันนี้ก็เมื่อรู้ซึ้งได้ว่าปิ๊กบ้านหันกลางเก้า
ใช่ค่ะ ร้านปิดห้าโมง ห้าโมงเย็นเขาขายกาแฟครับผมตาด้า
คนเชียงใหม่นะครับ เป็นคนเจียงใหม่เจ้า วันนี้ก็เหมือนรู้สึกได้มาปิกบ้านหันกำเจ้า ซึ่งจะรู้ อ่าฮะ

มากเลย ท่าแพ ใช่ ทำไมอะ เฮ้ย มีแต่แพ มา

ไม่ตลกให้เขาหน่อย ไม่ไม่ให้ตลกแล้ว

ถ้าเกิดว่าเสร็จกลับบ้านอย่าลืมชมนะครับ

พร้อม มาก พร้อมมากแต่ตอนนี้ สนุกเรา
ขอผ้าขนหนูได้ไหมฮะเหงื่อท่วมหน้าไปหมดแล้วฮะเนี่ย ไปนั่งพักร่มๆดีกว่าเชิญเลยครับ

จะต้องช่วยกันล้วงลับข้อมูลให้มากที่สุด
จากปริศนามหาสนุกทั้งสามหมายเลข

ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริง
ถ้ามาเชียงใหม่ ปริศนาที่เราจะนำมา ค่ะ
จะต้องทำให้นึกถึงเชียงใหม่ได้ นี่มีอันนี้เลย
เป็นการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวเหนือ
คือการตีกองสะบัดชัยตั้งแต่เดิม

เป็นการโชว์เป็นการแสดงที่งดงาม
และยิ่งใหญ่อย่างหนึ่งเลยในจังหวัดเชียงใหม่
และแน่นอนรถมหาสนุกมาทั้งที
วันนี้เราจะให้พี่ๆทั้งสามคนเนี่ย
ตามหาว่าใครกันแน่ที่จะเป็น
คนตีกองสะบัดชัยตัวจริง

สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีณัฐ

แต่เรามีเวลาให้แค่สามนาทีเท่านั้นนะ

คุณต้องรีบใช้เวลาสามนาทีของคุณ

กองสะบัดชัยทำท่าตีกองสะบัดชัยให้ดูหน่อยครับ

เพราะว่ามันเป็นดนตรีพื้นบ้านของภาคเหนือค่ะ

กองสะบัดชัยมีอีกชื่อหนึ่งชื่อว่าอะไรครับ
กองสะบัดชัยนะครับ

เฮ้ยตะกี้หลุดมาแล้วแสดงว่าไม่รู้จริง ซ้อมกี่คนก็ได้อ่าถามอีกไหมเร็ว ครับ ถามเบอร์หนึ่งคะ

นี่แหละครับ จงกระเบนก็ได้ ครับ เบอร์หนึ่งครับ หนังกองสะบัดชัยทำจากหนังอะไรครับ
ศอกครับ เข่าครับ แล้วก็เท้าครับ
อะเบอร์สองครับยืนนานเมื่อยไหมครับค่ะ

เพราะว่าหน่วยก้านต้องแข็งแรงถึงจะตีกองได้
นี่ถามเบอร์หนึ่งคะ ครับ
ตีกลองสะบัดชัยเขามีเป็นแบบวงใหญ่วงเล็กต่างกันยังไงคะ
ต่างกันครับผมถ้าสมมติว่าเป็นวงเล็กเนี่ย

เบอร์สามเบอร์สามโชว์ลีลาการควงไม้
กองสะบัดชัยหน่อยได้ไหมฮะ เฮ้ย เฮ้ย คนนี้ทรงดีนะ เป็นไง

ถ้าอย่างนั้นผมขอเบอร์ดูเบอร์สองครับ

นี่ ดีไม่ปล่อยแสงมาอย่างนี้

อยากให้เรียนแบบเสียงกองสวัสดิ์ชัยครับ จังหวะ

ก๊อกก๊อกตุ่มตุ่มก๊อกก๊อกตุ่ม

ใครเคาะประตูคะเนี่ย อ่า
ตึงนงด้วยเหรอ ตึงนงนี่ตีกลองใช่ไหม กลางปะเนี่ยเบอร์สามเบอร์สามด้วยเบอร์สาม นง อันนี้
ขี้หมูเจียงใหม่ขี้ไก่ละปูนผู้ขี้ทาปูนกึ่งคือยี

เชื่อว่าเสียงเนี่ยตีให้เป็นคำนี้ให้ได้
เบอร์สองผมไม่ค่อยเห็นผู้หญิงตีกลองสะบัดชัย

จริงค่ะ เพราะว่าในสมัยก่อนเขาไม่อนุญาตให้ผู้หญิงตี
เพราะว่ากลองมันจะลงอักขระในกลองค่ะ เพราะว่ามันจะมีท่าที่ใช้เข่าใช้เท้า

คือก็ต้องออกศึกแต่ปัจจุบันเป็นการแสดงผู้หญิงเลยตีได้

ดูจากโดยรวมเนี่ยน้องเบอร์สองน้องผู้หญิงเนี่ย
ท่าทางเนี่ยเขาดูแบบสวยงามดูมีความอ่อนช้อยมากกว่าเบอร์หนึ่งกับเบอร์
สาม อาจจะเอาเบอร์หนึ่งกับเบอร์สามมาหลอกก็ได้

ลังเลนะคะ แต่ดูหน่วยก้านเบอร์หนึ่ง

มีมุก มีความสนุกสนานในตัวอืม
คือคุณเชื่อเรื่องก๊อกก๊อกตุ่มตุ่มก๊อกก๊อกตุ่มตุ่มอยู่ ใช่ครับ

แสดงว่าเขาน่าจะอยู่ในวงหรือคลุกคลีอยู่ในวง แต่อาจจะไม่ได้เป็นแบบว่าเมนหลักในการตีกลองจริง ๆ ก็ได้ ส่วนเบอร์สามเนี่ยยังลังเลอยู่ครับเพราะว่าแค่จังหวะการเดินของเขาเนี่ยมันยังไม่ตรงเลยนะ
ตอนนี้เนี่ยทุกอย่างมันคลุมเคลือหมด
เลยตอนให้สาธิตท่าตีกลองเนี่ยการตีกลองมือมันต้องจับกลองใช่ไหมแต่ ตอนเขาสาธิตเขาแบมือหมด ค่ะ

หนึ่งเลยครับสำหรับผมตอนเนี้ย แต่ตอนนี้ทั้งสามคนครับใครคือคนตีกลองส
ปัดชัยตัวจริง ยกครับ เอาล่ะครับ เบอร์สองมาแรง เออ สองไว้ก่อน เบอร์สองไว้ก่อน เฮ้ย เอา
อ๋อ เออผมคิดว่านะ ถ้าเกิดว่าการตีกลองสะบัดชัยเนี่ยในปัจจุบันเนี่ย
ถ้าเกิดว่าเราให้เด็กยิ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยมาตี

คิดว่าเขาเป็นกาวที่เชื่อมระหว่างอดีตถึงปัจจุบันก็เป็นได้
อื้อหือ
ล้ำมาก จำเขามาพูด

หลายคนอาจจะคิดว่าการตีกลองสะบัดชัยผู้หญิงไม่ไม่สามารถตีได้
แต่พอน้องเขาพูดมีหลักการมี
เพราะว่าซ้าก็เคยเรียนกองสะบัดชัยมาก่อน

เขาก็เลยไม่ได้อยู่ที่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
แก๊กแก๊กแก๊กแก๊กแก๊กแก๊กแก๊กแก๊ก
ตึงตึงตึงตึงตึงตึง โทษเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ

เขารู้แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาหลอกเราหรือเปล่า ใช่

ถ้าเกิดมีผู้หญิงมาอยู่ในงานแบบ

หุ่นเขาเหมือนแบบคนไทยโบราณสมัยก่อน

จับผิดมหาสนุกกันครับ

ที่มันเข้ามากระทบในจิตใจ โอ้โห

ใครคือคนตีกลองสะบัดชัยตัวจริง

ช่วงจับผิดมหาสนุกของเราครับ

ในช่วงนี้ดารามหาสนุกทั้ง

ก็ต้องคอยจับผิดกันดูว่าในรอบนี้
ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริงครับ

เขาเรียกว่าเบสิกมีพื้นฐาน

น่าจะใกล้เคียงตัวจริงมากที่สุด

ชุดกลองสะบัดชัยขึ้นมาได้เลย
เรามาเริ่มตั้งแต่หมายเลขหนึ่งไล่เรียงไปเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ นี่ดูการควงเขาดิ การไฟด้วย ไม่ได้นะ อาจจะแบบว่าผสม มือก่อนเท้า ใช่ โอ้โหมือ

คิ้วถ้าไม่คิ้วอันนี้ไม่ได้

อ๋ อ มาพี่ เหมือนเป็นนักเต้น อ๋อ

แล้ว นี่ไงอ๋อ

มันต้องมีตั้งแต่ ไม่ตียังไม่ ตี อ๋อยัง ไม่ตี

อาจจะพันกันได้นะ

อันนี้เขาดูแบบไม่เกรงดูแบบสบายๆแล้วแบบ

ตีแล้ว
ว
หวะใช่เลย ตะตึงตะตะ ตะ ตะ เออ เออ

เหมือนพวกเหมือน พวก โปงลางอย่างเงี้ยฮะ เท้าเตะ ด้วย เออ
โอ้โห แต่ถ้าเกิดว่าใกล้
ก็ใกล้แต่ผู้หญิงดูจังหวะคมกว่า
เท่อะ คือถ้าเพิ่งมาถ้าเพิ่งมาถ้าเพิ่งมาซ้อมหลังเวทีก็ตีไม่ได้นะ โอ้ เท่อะ นี่เท่มาก
สอง กลับไปที่สาม นี่มาแล้วผมมาแล้ว ใช่อะยังไงสาม เบอร์สามดูแข็งแรงนะเบอร์สามดูแข็งแรงอะ

ผู้หญิงดูเท่าะ

ทำเป็นตีไม่เป็นอะ เหมือนก็แบบก็บอกแล้วบอกแล้วว่าแต่
คิดส่วนเบอร์สองเนี่ยผมว่าแบบมันเซอร์ไพรส์เกินไปหน่อยเบอร์สาม

Dynamic มีน้ำหนักที่แบบเบาแรงเบาหนัก เบอร์ สอง อยากเก็บ
ไว้แต่ว่าเบอร์สามเนี่ยผมว่าชัดเจนมาก ซาร่า
รู้สึกว่าเบอร์สามเนี่ยจังหวะ
มันใช่ มันเข้ากับฉาบ มันเข้ากับคล้องที่เขาตีมา
มันดูฟังเป็นเสียงที่เราเคยได้ยินเวลาฟังกลองสะบัดชัยจริงๆอืม
สำหรับเบอร์หนึ่งเรารู้สึกว่าเขาเป็นนักเต้น
เขาเป็นนักเต้นที่มาฝึกแป๊บเดียวก็ได้

เพราะดูจากรองเท้าด้วยเพราะเขาใส่รองเท้าหุ้มข้อ

ส่วนเบอร์สองเนี่ยนางรำองศาทุกอย่างรำองศารำได้แต่จังหวะกลองยังไม่หนึบเท่าไหร่ก็เลยคิดว่าคนที่น่าจะใช่ก็คือเบอร์สาม โอ้โห แต่เขาอาจจะแกล้งก็ได้นะพี่บาร์กว่าไง สำหรับผมนะ
ครับผมคิดว่าน้องเบอร์สองเนี่ยเพิ่งหัดเรียน
หรือเปล่าเพราะว่าท่าทางยังไม่คล่องแคล่วเท่าไหร่
แล้วส่วนเบอร์หนึ่งก็ยังดูไม่ค่อยคล่องแคล่วในเรื่องของการควงไม้กองหรือว่าอะไรต่างๆ
ผมดูจากหน่วยก้านเนี่ยแล้วผมรู้สึกมั่นใจนะ

คนที่กำลังแบกกองเข้ามาเขาเหมือนเป็นเพื่อนกัน

คือคนตีกลองสะบัดชัยตัวจริง
ถ้าพร้อมแล้วยกครับ

เบอร์สอง อ้าวไม่เหมือนกันเลย
พลอยทำไมคิดว่าเป็นเบอร์หนึ่ง

เพราะว่าเบอร์สามเนี่ยเขาอาจจะอยู่ในวัยทำงานแล้ว
เคยทำมาก่อนแล้วก็หยุดไปอะไรเงี้ยครับผม
แต่น้องเบอร์สองเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นคนตีกลองแล้ว
เวลาเขาตีเนี่ยคนมาดูอะน่าจะสนใจด้วย
เพราะว่าเขาเป็นเด็กตีกองแล้วน่ารักอ่า
นี่เขายิ้มตลอดเวลานะ แล้วเขาก็

ซาร่าเชื่อในความถี่ของเสียงกลอง

โอ้ จังหวะกลองที่มันปึ่งเข้ามามันทะลุไปถึงลำไส้

หนูต้องลดลงมาแล้วล่ะอย่างเงี้ย

ก็เลยยังเชื่อในเสียงกลองที่มันกระทบจิตใจครับ

ทายกันไปเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่เฉลยนะครับ
ในช่วงนี้แน่นอนขอบคุณนะครับทั้งสามท่านด้วยนะครับ
ลงไปทางนู้นก่อนครับลงไปก่อนลงไปก่อนพักผ่อนก่อน
เดี๋ยวเราเนี่ยจะร่วมสนุกกับผู้ชมชาวเชียงใหม่กับเราที่นี่เลย

เดี๋ยวหนูเนี่ยจะจับฉลากขึ้นมาหนึ่งหมายเลขนะคะ

เราจับแจกรางวัลให้กับผู้ชมในรายการ

โดยผู้ที่มา challenge ในวันนี้ก็คือคุณอ๋อง

และสไตล์การคิดเงินที่รวดเร็วปานสายฟ้า

โดยการคิดเงินแข่งกับเวลาให้เสร็จภายใน สามสิบ วินาที

คืออาหารเครื่องดื่มหลากหลายเมนู

โดยมีราคารวมทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า บาท

ว่าใต้ผ้าคลุมผืนนี้มีเมนูอะไรบ้างนะครับ
มาดูซิว่าคุณอ๋องจะสามารถคิดราคาได้ถูกต้อง

พี่ฟอยคิดว่าพี่อ๋องทำได้ไหมคะ ผมว่าคิดทันแต่คิดผิดอ่า แล้วพี่ซาร่า ซาร่านะคะคิดทันค่ะก็ ด้วยค่ะ ถูกด้วย ส่วนพี่บัค สำหรับผมผมคิดว่าคิดไม่ทันครับ
เพราะว่าสถานการณ์อาจจะทำให้เขาตื่นเต้นครับอาจจะมี กูรู
คิดอย่างนี้คิตตี้คิดไงลูก หนูว่าหนูเลือกจะเชื่อพี่ซาร่าค่ะ อื เฮ้ย เฮ้ย ทำไมเขา ดูเป็นคนพูด มีเหตุผลกับพวกเราเหรอ นี่เชื่อพี่ซาร่า คือคิดทันแล้ว ก็คิดถูกด้วย สาม
เสร็จ แล้ว ครับเสร็จแล้วกี่วินาที สิบห้าวินา ที เท่าไหร่ครับ เก้า สิบ สิบห้า เร็วมาก หนึ่งพันสามร้อยสิบห้าฮะ
ราคาที่ถูกต้องคือ หนึ่ง

สิบห้าบาท เก่งมากเลยอะ พี่ซาร่าบอกว่า

ในวันนี้นะครับจากรายการของเรา
พัน บาท
ใครคือคนตีกรองสะบัดชัยตัวจริง
ก้าวมาข้างหน้าครับ
กลับเข้าสู่รายการกันต่อในช่วงโชว์มหาสนุกครับผม

ทั้งสามหมายเลขจะออกมาโชว์ความสามารถพิเศษ
ให้ดารามหาสนุกได้ชมและวิเคราะห์กันในรอบสุดท้าย

ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริง
มาพบกับโชว์แรกจากหมายเลขหนึ่งครับ

มาเชียงใหม่น่ากินขอฟิน
อะอะโอโอสาย adventure

มาแอ่วตี้นี่จะสนุกเนอะเจ้า

จะมาเจียงใหม่รถมหาสนุก

คนนี้มาจากไหนทำไมขึ้นมาบนเวทีนี้ได้อะคะ สวัสดีค่ะ เอ เค เอ นานาเยลนะคะ แล้ววันนี้มาบนนี้ได้ไงคะ เป็นน้องของพี่สกายค่ะ แล้วก็เลยแบบเออมาช่วยอะไร
กลอง คือเครื่องหลักของเราเป็นกลองสะบัดชัยอยู่

แยกจังหวะทำให้เหมือนกับว่าประสาทสัมผัสเราไปได้ไกล
ได้กว่านี้อะไรเงี้ยตัวเลือกที่ดีมากๆก็คือกองชุดครับก็คือเราได้ฝึกตั้งแต่ตั้งแต่หัวความ
คิดมือแล้วก็การแยกประสาทไปจนถึงเท้าเลย ขอบคุณทั้งสองคนมากๆยังไม่ไปไหนนะสกายยังอยู่กับเรานะ พบกับโชว์ของปริศนามหาสนุกหมายเลขสอง

ศิลปะการแสดงช่างฟ้อน ปี สองพันห้า
ร้อยสี่สิบแปด ครับ นี่แสดงว่า

ไม่เหนื่อยแต่เหนื่อยนะเพราะน้องหอบอยู่
เนี่ยใช่ไหมเหนื่อยใช่ไหม เอาล่ะครับตอนนี้ขอบคุณนัก เหนื่อย
ดีมากดีมาก
เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เชิญทั้ง สาม คนขึ้น
ทีอีกครั้งครับ ปริศนาหมายเลขหนึ่ง สองและสาม

คนครับ หมายเลขสองกับหมายเลขสาม

ไม่ว่าจะเป็นพวกทีมนักดนตรีอะไรต่างๆเนี้ย
ในโชว์ของเขาเนี่ยใช้ใช้ร่วมกัน
แต่เบอร์หนึ่งเนี่ยมันดูแบบน่าสงสัย

จะเอาตั้งใจมาแกล้งเราสับขาหลอกเราหรือเปล่า
หนูว่าบุคลิกหลอกกันไม่ได้ค่ะ
การจะเป็นมือกรองสะบัดชัยนะคะ

ขนาดคนที่เล่นดาบเนี่ยยังเหนื่อย

อย่าง มากก็ หลายนาทีกว่าจะจบโชว์โชว์หนึ่งในการ ฝึกฝน
ต้องประคองโชว์ให้ได้ขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ก็คือทำให้ผมลังเลนะครับว่าใช่หรือไม่ใช่
แต่พอมาเห็นเบอร์สามเนี่ยเปลี่ยนใจแล้ว
เอาล่ะครับสิ่งที่คุณเห็น
อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้
เพราะฉะนั้นสามคนจะต้องตัดสินใจว่าใคร
คือมือกรองสะบัดชัยตัวจริง
พร้อมครับ พร้อมนะ ถ้าพร้อมแล้ว
ยกครับ เอาแล้วนี่ นี่แน่
นี่ ผมชี้เข้าคนเดียวนะ ผมไม่รู้นะ

โยกไปโยกมาสลับเนี้ยงงดี

ใครครับที่เป็นมือกรองสะบัดชัยตัวจริง

เอาเอา

ใครคือคนตีกรองสะบัดชัยตัวจริง

ผิดหมดเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไร

ตอนนี้เป็นนักศึกษาคณะการสื่อสารดิจิตอลนะครับผม
อยู่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับผมแล้วก็เป็นมือกลอง
แล้ววันนี้เป็นไงฝึกกองสะบัดชัยนานไหม ประมาณสองชั่วโมงครับครึ่งเช้า

เขาแอบฝึกอยู่สองชั่วโมงเมื่อกี้

น้องมูนาครับไอ้นี่ลำจริงป่ะเพิ่งลำ

ชุดการแสดงนี้เพิ่งฝึกเมื่อวานค่ะ

แล้วตีกรองสะบัดชัยบ่อยไหมคะ?

เป็นโทการแสดงพื้นบ้าน
หนูก็เลยมีความรู้เรื่องกลองสะบัดชัย

ตอนนี้ก็สอนที่วิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ครับผม

ไหนวันนี้เราคุยเรื่องกรองสะบัดชัย

เพราะฉะนั้นเราเอาผู้ที่มีความรู้ทางด้านนี้

ขอต้อนรับครูมาศมณีรัตน์ครับ
สวัสดีครับครูครับ สวัสดีค่ะ

กองสะบัดชัยนะครับแต่โบราณนะครับ
เขาใช้ตีเพื่อออกศึกนะครับ

และหลังจากนั้นเมื่อได้ชัยชนะ

เขาถึงเรียกว่ากลองสะบัดชัยครับ
เห็นบอกว่าวันนี้มีการแสดงพิเศษ

วันนี้จัดชุดใหญ่พิเศษนะครับ

วันนี้จะเอาสองกลองเนี่ยมาตีรวมกันนะครับ
เรียกว่าชัยยะสะบัดชัยนะครับ
กลองต่างๆเนี่ยสามารถตีประกอบ

ทั้ง ฟ้อนดาบฟ้อนเจิงฟ้อนหอก ค่ะ

บ

โอ้โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้โอ้
นะครับ ถ้าอันนี้เป็นแจ็คพอตก็คือคุณผ่านเข้ารอบ ผม

แจ็คพอตไม่แจ็คพอต

รอดตุ้ม มันต้องอย่างนี้

โอ้โห มหาสนุกอยู่นี่ คุณบอยจะพิชิตเงินแสนได้หรือไม่นะครับ
ต้องรอลุ้นในรอบต่อไป
มาถึงช่วงแจ็คพอตมหาสนุกนะครับ
ดารามหาสนุกผู้ผ่านเข้ารอบแจ็คพอต

ที่ปริศนามหาสนุกตัวจริงเลือกไว้
แต่จะมีแผ่นป้ายหยุดเกมอีกหนึ่งแผ่นป้าย

แต่ถ้าสามารถเปิดได้ตรงกันหนึ่งคู่

รับรางวัลแจ็คพอตหนึ่งแสนบาท
มีป้ายแจ็คพอตรถมหาสนุก สิบสอง แผ่นป้ายด้วยกัน

สถานที่สำคัญสำคัญในจังหวัดเชียงใหม่ครับผมค่ะ
มาเริ่มกันจากแผ่นป้ายที่มีอยู่ทั้งหมดนะครับ

และเบนเน็ตครับ

พระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์

กลองสะบัดชัยจะมอบโชคให้กับคุณหรือเปล่า
อะไรดีนะ

เอาโฮมี่ครับ
โฮมี่นะครับ

อะไรดี ดีไหม

ตำแหน่งที่ ที่

อยากแบบว่าผิวพรรณ

นี่ นี่ เบอร์สามเลยครับเรียง

ขายอะไรดี ว่าไง
อ๋อ ดี

ต้ครับ ตำแหน่ง ผม
อะ อะคุณอยากสลับ

ครับ ตรงไม่ตรง ตรง
ต้องตรง ตรง ตรง ตรง
ตรง ประตู ท่าแพ เฮ้ย ที่นี่เลย

หมื่นบาทแล้ว

ครับ ผมนี่ ตอง ตอนตอน

มาถึงอันดับที่สองนะแผ่นที่สองนะ

มีลุ้นไหมมีลุ้น

ร้านเซลคอฟฟี่เชียงใหม่ผมเลี้ยงทุกคนที่อยู่บนประตูท่าแพตรงนี้เลย
เฮ้ย

บอร์ดี้จะเป็นคนชี้ชะตาคน
แสนไม่แสนตรงไม่ตรง

สักที เอาเลย เอาเลยเค โอเคหนึ่งสอง สาม วัดพระธาตุ

วันนี้คุณฟอร์สามารถทำไปได้ถึง

ตามมาด้วยไฟลาย วัด อุโมงค์ครับ วัดอุโมงค์

แล้วก็มาไทยประกันชีวิตดูดิตรงไหม
วัดศรีสุพรรณและตำ
วัดพันตาครับ

บ้าง Dutch Mill Delight เป็น วัดอุโมงค์

วัดพันเต่า เป็นวัดพระธาตุดอยสุ
รู้สึกไงบ้างวันนี้มาเชียงใหม่
แน่นอนจังหวัดเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่ผมรักมากๆ
เป็นที่ที่ผมชอบมาบ่อยสุดเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่าสองครั้ง
ดีใจมากที่ได้มาร่วมสนุกกับรายการรถมหาสนุกครับ
โอ้ขอบคุณมาก ๆ เลยยินดีด้วยนะครับ

ทุกวันเสาร์ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
คุณไม่ต้องมาเพราะเราจะไปหาคุณ

สนุกเมื่อนั้นมาหาที่ไหนสนุกที่นั่น

รถมหาสนุก